คุณผู้ชมนะคะมาดูกันต่อกับเรื่องราวของครอบครัวพี่หม่ำค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเวลาเราเห็นคลิปเนี่ยพี่หม่ำกับพี่มดภรรยาเขาตีกันตลอดนะ
ในคลิปเนี่ยจะแซวจะหยิกจะหยอกกันตลอด
จริงแต่ว่าอยากจะบอกว่าชีวิตจริงเนี่ยเขารักกันมากนะคะ
เขาเป็นหนังสื่อรักนะ ที่พี่แจ๊กเกอรีนเล่นด้วย
ใช่ขอบคุณมากที่ช่วยโปรโมทนะคะ
เรื่องนี้ค่ะพี่หม่ำเอาเพลงของสายันสัญญามาร้องด้วย
หม่ำบอกว่าพี่สายันเนี่ยเป็นไอดอลเลยค่ะ
ถือว่ายุคนั้นเนี่ยโอ้โหเพลงหวานจับใจมาก

จริงคือว่าในเรื่องแกแต่งเป็นพี่เป้าเลย

แล้วพี่หม่ำเนี่ยเคยใช้เพลงของพี่เป้าสายันเนี่ยจีบพี่มด

สาวตอนย้อนกลับไปสมัยนั้นนะคะจีบกันแบบนี้
แล้วพอทำหนังเสร็จเวลาตัดต่อเขานั่งอยู่ด้วยกัน
คือนั่งกันไปแล้วก็มองตากันนึกถึงแบบสมัยก่อนอะ

ดูหนังไปฟังเพลงไปก็แอบอมยิ้มกันด้วยค่ะ
เรียกว่าตาที่หวานของพี่หม่ำเนี่ยค่ะ
ยังสู้ความหวานที่ให้กับศรีภรรยาพี่มดไม่ได้อะไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ตอนเนี้ยตอนนั้นหน้าเขากลมๆตอนนั้นหน้ากลมๆจมูกก็แบบแมบใช่ไหมตอนนั้นเดี๋ยวนี้ นางเอก
ก็สวยแล้วพระเอกก็ตาหวานขึ้นเดี๋ยวนี้ ในยุคนั้นน่ะมันมีคนเดียว ใช่ แล้วมาอีกคนนึงก็คือยอดรักสลักใจแล้วก็ ค่ะที่เป็นแบบ
พวงเธอจะอยู่คอยใคร เมื่อใจฉันเฝ้าตามหา แล้วก็รักจนหลงใครคนบัญชาหัวใจให้ไฟ
มีบ้างดูแล้วก็แบบเขานึกถึงเพลงพวกนี้
ใครที่อยู่ในยุคนั้นที่กำลังคลั่งสายันบ้าสายัน
ไปดูแล้วจะคิดถึงรักครั้งแรก
จะคิดถึงการอกหักของตัวเองในยุคนั้น

เพลงพี่เป้าเนี่ยคือเพราะจริง
แล้วก็อันนี้แอบสปอยมีฉากนึงเนี่ยคือพี่หม่ำแกชอบมาก
แกแต่งเป็นพี่เป้าสายันเลยอะ
คือทั้งเซตแล้วก็คือให้นักแสดงทั้งหมดคุณผู้ชมมาเต้นตามอะ

คือเป็นความชอบของแกส่วนตัวเนี่ย

ใครอยากย้อนกลับไปสมัยนั้นนะคะ สมัยนั้นก่อน สามสิบ เออก็ไปติดตามชมได้นะคะ อืม แหม ใช่ค่ะ ขอบ
คุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์และ
ชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ